ครม.ไฟเขียวมาตรการในการคุ้มครองปะการังค่ะ
จากกิจกรรมท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการัง

ตลอดจนเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลอีกด้วย
พร้อมกับมีการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมดูแลให้ทั่วถึงค่ะ
นางสาวทิพานันนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้มีการเปิดเผยถึงการประชุมคณะรัฐมนตรี
ว่าที่ประชุมของคอรมอมีมติเห็นชอบ
กับร่างประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เรื่องของมาตรการในการคุ้มครองทรัพยากรปะการัง
จากกิจกรรมท่องเที่ยวดำน้ำ
เพื่อเป็นการกำหนดมาตรการทางกฎหมาย
ในการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับแนวปะการังค่ะ
อันเกิดเนื่องมาจากกิจกรรมการท่องเที่ยวการดำน้ำ
เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า
แนวปะการังของประเทศไทยร้อยละห้าสิบ
อยู่ในสภาพแวดล้อมลักษณะที่เสียหายแล้วก็เสื่อมโทรมลงมากนะคะ
แล้วก็สาระสำคัญของมาตรการในการคุ้มครองทรัพยากรปะการัง

ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคือข้อห้ามทั่วไป
เช่นห้ามสัมผัสปาการังสัตว์น้ำหรือว่าสิ่งมีชีวิตใด
ห้ามดำเนินกิจกรรมใดๆอันก่อให้เกิดตะกอนตกทับ
หรือว่าเป็นการปกคลุมปะการังจนได้รับความเสียหาย
ห้ามให้อาหารปลาหรือว่าสัตว์น้ำ
ห้ามทิ้งสมอเรือในแนวปะการังด้วยนะคะ
แล้วก็ข้อสองเขาบอกว่าการจัดการให้มีผู้ควบคุมในกิจกรรมท่องเที่ยวดำน้ำค่ะ
ตลอดจนเป็นเรื่องของการสอดส่องดูแล
ป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวฝ่าฝืนข้อกำหนดข้อปฏิบัติต่างๆ

เหมือนกับมีการดำน้ำตื้นโดยไม่สวมเสื้อชูชีพในแนวปาการังค่ะ
รวมทั้งห้ามดำน้ำในช่วงเวลาน้ำลงอีกด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันในการท่องเที่ยวดำน้ำลึก
ห้ามมีการนำกล้องลงไปถ่ายภาพใต้น้ำ
เพื่อที่จะลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับปากการังนะคะ
สำหรับปากการังถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของชายฝั่งทะเลค่ะ

ปะการังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล การประมง
และมีส่วนช่วยในการรักษาสภาพความสมดุลของธรรมชาติ
โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งนะคะ
ช่วยลดความรุนแรงของคลื่นที่จะกระทบต่อชายฝั่งด้วย
ด้วยเหตุนี้ค่ะการท่องเที่ยวถือว่าจึงมีการตระหนัก
แล้วก็มองเห็นความสำคัญในการดูแลปะการัง
เพื่อให้เป็นมิตรกับทุกชีวิตใต้ท้องทะเลนะคะ